พนักงานสาวการเงินประกันสังคมคนนี้

ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์มากระชากกระเป๋าของเธอเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

เป็นผู้เสียหายที่ยังอยู่ในอาการตื่นตระหนก
ถูกคนร้ายกระชากระเป๋าชิงทรัพย์ไปนะครับบริเวณถนนสุขุมวิทย

หลังเลิกงานกำลังจะไปเอารถที่จอดไว้ที่สถานที่ใกล้เคียงนะครับ
ขณะที่เดินก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย
จู่ก็มีคนร้ายรูปร่างผอมสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
กางเกงขาสั้นขี่รถไม่ทราบยี่ห้อ
รุ่นสีและทะเบียนมองไม่ทันนะครับ
ก็เข้ามากระชากระเป๋าสะพายสีดำที่สะพายอยู่ข้างขวา
ภายในกระเป๋ามีเงินสดหกร้อยบาท
แต่ที่สำคัญคือเอกสารต่าง
จากนั้นก็กระชากแล้วหนีไปเลยนะครับ
ฟังเสียงผู้เสียหายที่ยังอยู่ในอาการตกใจหน่อยฮะ
ส่วนรอปภบริษัทแถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์อยู่นะครับ
เราก็ไปสอบถามเขาก็บอกว่าเขาเห็น
แต่ว่าเขาพยายามจะวิ่งไปช่วยแล้ววิ่งไล่ตามไม่ทัน
เพราะว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยครับ
ตำรวจก็จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด